น้องเอ็มบุษราคำวงคำเหล่าฮะ
พ่อว่ายังไงผู้ชายคนนี้เข้ามาในชีวิตปกติ

ไม่อยากยุ่งไม่อยากเจอไม่อยากคุย

กว่าจะสวยได้ขนาดนี้ทำอะไรมาบ้างดีกว่า
เออ คนไม่ได้ทำให้พูดยังไง
คือเราต้องโกหกเหรอว่าเอ้ยเราทำมานะ
ได้ข่าวว่าได้แฟนเด็กเลยห้าปี

ตอนที่เขาคุยกันว่าจะมาขอเอ็มแต่งงาน
คุณพ่อถามว่าพร้อมแล้วเหรอ
ถ้าพ่อหมายความว่าฐานะทางการเงินก๊อฟไม่พร้อมครับ
ถ้าในช่วงนี้เอ็มกับคนรักผ่านวิกฤตไปได้

เสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์จะพันร้ายเกิด
วิบัติลูกเมียหนี